ตามคดีของพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ขีดเส้นตาย ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
แต่ว่าตอนนี้ที่มีการวิภาควิจารณ์กันก็เรื่องของอาการอาภาษณ์ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะฮะ

แต่ว่าล่าสุดค่ะวัดพระธรรมกายเองก็ออกมาแถลงยืนยันเหมือนกันนะคะว่า
พระธรรมชโยนั้นอาภาษณ์จริง
รวมถึงใบรับรองแพทย์ก็ไม่ได้เป็นเท็จ
และไม่ได้มีแผนหลบหนีไปต่างประเทศแต่อย่างใดค่ะ
พระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร

กรณีใบรับรองแพทย์โรงพยาบาลค่ายพานุรังศรี
คุณหมอได้ตรวจพระเทพยานมหาหมุณีหรือว่าพระธรรมชโยที่วัด
โดยการร้องขอจากคณะแพทย์ที่ทำการรักษา
เพราะเห็นว่ามีความเชี่ยวชาญเรื่องดังกล่าว
ซึ่งตามความเห็นแพทย์ด้วยกันเห็นว่า
ใบความเห็นแพทย์ท่านนั้นไม่ได้เป็นเท็จ

แพทย์ไปตรวจนอกสถานพยาบาลนั้นสามารถทำได้ค่ะ
และท่านอาภาษณ์หนักนะคะมีอาการแปดอาการ
ซึ่งคณะแพทย์ลงความเห็นว่าต้องพักรักษาตัวงดปฏิบัติศาสนะอย่างน้อย สอง เดือน จึงไม่สามารถเดิน
ไปพบพนักงานสอบสวนได้ แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าพระเทพยานมหามุนีไม่มีแผนหลบหนีไปต่างประเทศ เนื่องจากท่านมีอายุมากถึง เจ็ดสิบสอง ปีแล้ว
และอาการอาภาษณ์ดังกล่าวก็ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้
รวมถึงไม่มีหนังสือเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าพาสปอร์ต
และไม่มีวีซ่าตลอดชีพของสหรัฐอเมริกาด้วยค่ะ
สำหรับกรณีลงชื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมไปที่ธรรมเนียบขาว
พระสนิทวงศ์กล่าวว่าเป็นความเคลื่อนไหวของลูกศิษย์ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ดำเนินการเองค่ะ
ด้านของพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กล่าวว่าสารออกหมายจับพระธรรมชโยแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าลูกศิษย์พระธรรมชโยจะไปยื่นเรื่องต่อนายโอบามาเพื่ออะไร
เพราะมันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมข้อไหนที่ให้ทำแบบนั้นได้
ดังนั้นถ้าพระธรรมชโยไม่มาตามนัดภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
เจ้าหน้าที่ก็จำเป็นต้องเข้าไปจับ
มีสมณศักดิ์ทางสังคมและไม่คิดหนีออกนอกประเทศ

เนื่องจากพระธรรมชโยมีลูกศิษย์ในวัดจำนวนมากนั้น
หากมีการทำร้ายร่างกายก็จะถือว่าผิดกฎหมาย
เชื่อว่าวัดธรรมกายเองคงไม่แย่ขนาดนั้น และต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมค่ะ